คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าอาหารบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้หาทานง่าย
อย่างที่นี่ครับอาหารพื้นถิ่นหาทานยาก

นี่ครับที่เห็นอยู่นี่คือ
ตัวจักรจันทร์หรือเงาะจักรจันทร์
เฮ้ยเขาเรียกเป็นภาษาถิ่น
โอ้โหดีนะไม่เรียกเป็นเงาะโรงเรียน
เงาะจักรจันทร์ครับ ทำความคุ้นเคยกันเอาไว้คุณชิสา เงาะจักรจันทร์น่ะ
เขาบอกว่านี่ทางภาคเหนือเขาทานกัน
เขาจะเอาจอบเสียไปขุดกันในพื้นที่ตำบลเวียง
อำเภอดอกคำใต้
นี่แหละฮะที่จังหวัดพยาว โอ้โหเขาจะเจอกันนะ ค่ะ
มันจะอยู่ตามดงตามดินนี่แหละตามใต้ต้นไม้แล้วก็กลางทุ่งนาก็มีเหมือนกัน
เลยต้องไปขุดเอา ถามว่าขุดยังไง
ยากไหม ไม่ยากเลยครับวิธีการขุดก็คือเขาจะขุดเพื่อเปิดหน้าดินเท่านั้นเอง
และจะหารูของตัวอ่อนจักรจันทร์
โจ๊ะเอาจอบเนี่ยโจ๊ะไปสักประมาณสองสามทีเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาแล้ว
หาไม่ยากใช้จอบก็ได้เสียมก็ดีนี่เห็นไหม
หยิบขึ้นมาแบบนี้เอามาจากดินเลยนะเนี่ยสดใหม่เลยครับ
เขาบอกว่าจักรจันทร์ที่ได้แต่ละวันสามารถขุดได้นะฮะ
ก็คือสามร้อยถึงห้าร้อยตัว เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วเอาไปขายนี่เห็นไหมที่เห็นอย่างนี้
ตัวนี้มูลค่าคือบาทหนึ่งหรือไม่ก็สองบาท

ตีรวมก็สามารถสร้างรายได้เป็นพันต่อวัน
นะถ้าหาดีก็เป็นพันเลยนะ
โอ้โหบอกว่าสร้างรายได้ดีซะละเกิน

ได้ตัวอ่อนจักรจันทร์หรือว่าเงาะจักรจันทร์
ไปทำอะไรอะ เออ ทำความสะอาดก่อนเลยครับ คุณอย่าคิดว่าหยิบมาก็กิน อาบน้ำให้น้องก่อน
โอ้โหมันดังกวบกรอบดีจังบ้าแล้วดินทั้งนั้น
ล้างก่อนดิเอาไปล้างให้สะอาดแล้วเอาไปประกอบอาหารก็คือ
ทำน้ำพริก ทอดสมุนไพร แกงก็ได้ใส่ผักต่าง
ถือว่าเป็นอาหารที่หาทานยากหนึ่งปีกินได้แค่ครั้งเดียวเองนะ
โอ้โหอาหารหาทานยากราคาแพง
ก็เขาบอกว่าจักรจันทร์มันจะออกไข่แค่ปีละครั้งเอง
ก็ทำให้ราคามันแพงแบบนี้ราคา
ขายเป็นตัวตัวใหญ่ก็สองบาทสามบาทก็ว่ากันไปนะ